เช้าๆอย่างนี้มันต้องคึกคัก คึกคักคึกคัก นี่เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูข่าวข่าวนี้ไปรู้จักกับดีเจคนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พาไปดูดีเจ ที่จังหวัดเต็มหัวเลยใช่ไหม เออพาไปดูจังหวัดหนึ่งที่ดีเจมีงู ทำไมทำไม คุณคุณชนะ ดีเจ คน ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องงูขึ้นเต็มเลย เออ ดีเจมีงูเหรอ เหรอ ดีเจมีงู ไม่ใช่ เอาละไปดูคนนี้ลีลาเขาสุดยอดจริงๆพวกเรา สามคนอาจจะทำแล้วมันดูขัดขัดกันเกิน นะแต่คนนี้นี่โอ้โห ไหนยังไงค่ะ อืม
ดีเจคนนี้เขาบอกว่าดังมากในจังหวัดขอนแก่นไปดูกันครับ

กับผู้ปากแป่หัวหนังปึงคำ
แลกะเลียหลงกระดำตากะเจ็บกระม่ง

คนนี้รู้จักกันดีแถวนั้นเขาเรียกว่าดีเจบอลบอลบอลบอลบอลบอลบอลบอลบอล ดีเจโบโบโบโบโบโบ ชื่อชื่อยาวหรือยังไงคะอ๋อ อ๋อ ค่ะดีเจบอล ก็ต้องเรียกอย่างนี้ไงเขาจะ รู้จักกันนามเขาแบบแบบนี้เป็นนักจัด
รายการ ชื่อดัง แห่งคลื่น Energy Radio นี่และด้วยรูป แบบการ จัดรายการ ที่มีลีลา แช่น้ำเด้อพี่น้อง เด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่สนุกสนานเฮฮาไม่เหมือนใครส่งผลให้แฟนเขาเฝ้า
ติดตามรายการกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับรวมทั้ง
รับชมรายการสดผ่านทาง Facebook Live โอ้อันนี้แหละทำให้เห็นลีลาการจัดรายการของดีเจบอล ไม่ได้มาแค่เสียงท่าทางมาเต็มนะครับไปดูกันได้ใน
ให้พี่น้องไปเพื่อให้พี่น้องมีความสุข จนกว่าผมสีบ่มีลมแรงหายใจสีเฮ็ดให้พี่น้องจังสีได้นะครับ ผมเห็นพี่น้องยิ้ม
เห็นพี่น้องขอเพลง เห็นพี่น้องสบายใจ
ผมก็พอใจแล้วครับ บ่คิดหวังว่าสิเอายศบรรดาศักดิ์
บ่คิดว่าสิอีหยังมากมายครับผมก็อยู่พอกินพอเฮานะครับ
พี่น้องครับกับบ่ได้อวดอ้างบ่ได้อิหยังทั้งสิ้นนะครับ
ก็ฝากถึงพี่น้องผู้ใดที่ เบิ้งอยู่ตอนนี้หรือพี่น้องฟังเทปอยู่นะครับ
ก็อยากฝากถึงพี่น้องว่าคนเฮาอย่าดูถูกคนครับพี่น้องครับ
เป็นไงล่ะเป็นขวัญใจพี่น้องชาวอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นเขาก็บอกว่าดังอย่างมากเลยทีเดียว
เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้หวังอะไรเลยทำเนี่ยไม่ได้หวังชื่อหวังเสียง
อยากให้ผู้ชมนั้นมีความสุขไปกับเขา
โอ้โหยอดไลค์ยอดเลิฟมาตลอด
ถูกต้องเอาล่ะคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะไปลองดูลีลาเขา

ดีเจบอลเขาจะจัดรายการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
จนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสอง

ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะจัดในเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
การจัดไปสามชั่วโมงเต็มเที่ยงถึงบ่ายสาม
เอองานเยอะงานชุกจริง

ร้องเพลงเต้นยกไม่มีเหนื่อยแล้วที่สำคัญนะ

ตัวเต็มยดเครื่องแบบมาเต็ม

จริงปกติแล้วดีเจเนี่ยเราก็ได้ฟังแต่เสียง
ไม่รู้ว่าหน้าตาลีลาการจัดรายการเขาเป็นยังไง
แต่เดี๋ยวนี้โซเชียลเทคโนโลยีมันทันสมัยใช่ไหม

ประชาชนก็จะได้เห็นหน้าค่าตาเห็นลีลามีการสนทนาโต้ตอบกันได้ด้วย

เป็นที่มาของดีเจในเครื่องแบบสายฮา